สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมในค่ำคืนวันมาฆบูชานะครับ วันนี้หลายคนคงได้ออกไปทำกิจกรรมต่างๆทางพระพุทธศาสนาตั้งแต่ช่วงเช้าต่อเนื่องมาจนถึงช่วงค่ำนี้นะครับ แน่นอนวันนี้สภาพอากาศค่อนข้างที่จะเป็นใจต่อการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ฝนก็หายไปเกือบหมด แดดก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบนท้องฟ้ามีเมฆอึมครึมอึมครึมปกคลุมอยู่ แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับต้องติดตามกันหน่อยนะครับ เพราะว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับจะเป็นความแปรปรวนสภาพอากาศที่อาจจะส่งผ

เพราะว่าจะเจอทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งฝนเลยทีเดียวนะครับ

ใครที่จะวางแผนหยุดยาวต่อเนื่องไป

ที่เข้ามาทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศ
ก็ออกไปจากเมืองไทยของเราแล้ว

บริเวณความกดอากาศต่ำนะครับ
ซึ่งมีการปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

แต่ว่าพอดีไปอยู่บนพื้นดิน
จึงทำให้อากาศบริเวณดังกล่าวนั้นมีลักษณะร้อนนั่นเองนะครับ
จุดไหนที่มีบริเวณความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่ก็จะทำให้กระแสลมค่อนข้างนิ่งนะครับ
อากาศร้อนอบอ้าวซึ่งก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตั้งแต่วันนี้
ต่อเนื่องไปจนถึงประมาณวันที่สี่วันที่ห้านะครับ
แต่หลังจากวันนั้นเนี่ยนะครับก็จะพบว่าจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าลมเย็นนะครับลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
อากาศที่ร้อนอยู่แต่เดิมมาเจอกับลมเย็นที่แผลลงมาก็จะทำให้เกิดความแปรปรวนสภาพอากาศเกิดขึ้นได้
นี่คือสิ่งที่จะต้องตรวจสอบต่อไปในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ
แต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ

ภาพรวมอุณหภูมิเป็นอย่างไรจุดไหนต้องระวังฝนเป็นพิเศษ
เริ่มต้นภาคเหนือนะครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละสิบของพื้นที่
จุดที่ต้องระวังฝนก็คือพิศนุโลกพิจิตรเพชรชบูรณ์นะครับ
องศาอุณหภูมิระหว่างวันต่างกันถึงยี่สิบองศาเลยทีเดียวนะครับ
อีสานครับจุดที่ต้องระวังฝนก็คือบริเวณจังหวัดชายภูมิ

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียตนะครับ
ภาคกลางครับจุดที่ระวังฝนฟ้าขนองก็คือนครสวรรค์ลบบุรีแล้วก็สระบุรีครับ
ภาคตะวันออกจุดที่มีโอกาสเจอฝนฟ้าขนอง
ก็คือในบริเวณจังหวัดชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
จุดที่ระวังต้องระวังฝนก็คือนครศรีธรรมราชพัทธลุงแล้วก็สงขลาครับ
ทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีเมฆเป็นบางส่วนฝนหายไปนะครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีโอกาสเกิดฝนอยู่
โดยเฉพาะช่วงค่ำมีโอกาสเยอะเป็นพิเศษ
เพราะว่าช่วงเย็นกระแสลมจะแรงเป็นพิเศษก็จะร้อนอบอ้าวก่อนแล้วก็จะมีฝนตามมา
และนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ